ข่าวแรกวันนี้มาเริ่มที่เรื่องของคุณตูนกันหน่อยนะครับ
ก็ยังคงอึดอยู่ครับยังคงวิ่งได้นะ
หลายคนเป็นห่วงพี่ตูนเพราะว่ามันก็หลายวันแล้ว
ก็วันนี้อยู่ที่ชุมพรแล้วเป็นวันที่สองครับที่วิ่งที่ชุมพรก็
บรรยากาศยังคงอบอุ่นนะครับมีประชาชนไปรอมร่วมบริจาคเงิน
รวมทั้งวันนี้ยังคงมีแรงร้องเพลงด้วย ไปร้องเพลงอกหักกับนักเรียนสร้างสีสันด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันก่อนครับภาพที่เกิดขึ้นนี่เลยนะฮะ
เป็นวงดนตรีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่๓
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามจังหวัดชุมพรครับ
เพลงตัวเองขึ้นมาขนาดนั้น
ขึ้นไปแจมจับไมค์ร่วมร้องเพลงครับสร้างสีสัน
กันอย่างสนุกสนานทีเดียวแล้วก็เป็นกันเองนะครับ
จนเป็นที่ประทับใจของเด็กแล้วก็ชาวบ้านก็แห่ไปรุมถ่ายรูป
แล้วก็อัดคลิปวิดีโอเป็นที่มรลึกนะครับ

แล้วก็ออกมุ่งหน้าวิ่งต่อไปครับ

ระหว่างเส้นทางการวิ่งก่อนถึงจุดพักที่๑

ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนชะลาผู้พิการ
ไปรอต้อนรับไปมอบเงิน
แล้วก็ไปส่งกำลังใจให้กับนักร้อง
กันอย่างล้นหลามตลอดเส้นทางนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณแยกตลาดเขาปีบครับที่ตำบลทุ่งตะไคร

มีชาวบ้านจำนวนมากไปรอต้อนรับแล้วก็มอบเงิน
ชมกำลังใจดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ เป็นแบบนี้ทุกที่ที่คุณตูนวิ่งผ่านไปครับ แต่ขณะที่ก่อนเข้าเซตแรกเพียง ห้าร้อย เมตร คุณตูนมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าคุณผู้ชม ต้องหยุดชะงักไปหยุดพักนะครับ
โดยมีคุณก้อยรัชวินแฟนสาวและทีมแพทย์เข้าไปนวดคลายกล้ามเนื้อ
ก่อนที่จะเริ่มออกวิ่งไปยังจุดพักที่ปั๊มปรทกิโลเมตรที่ยี่สิบแปด
ของตำบลครนอำเภอสวีครับรวมระยะทางเซตแรก ยี่สิบห้าจุดแปด กิโลเมตร
เมื่อช่วงเช้าก็เริ่มวิ่งตั้งแต่ตีห้าเลยประมาณตีสี่ตีสี่อยากให้วิ่งได้ไกลหน่อยนะครับ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเรามีภาพบรรยากาศสดด้วยนะครับ
อันนี้เป็นสดไลฟ์สดของทีมงานที่ไลฟ์กันอยู่
นี่พี่ตูนก็วิ่งอยู่คือต้องบอกว่านับถือใจนะคะ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าวิ่งวิ่งหยุดแบบนี้เนี่ยยังไงก็เจ็บ
หลายคนเป็นห่วงพี่ตูนนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเองก็ดี
หรือว่าคนที่ให้กำลังใจพี่ตูนเพราะเขาบอกว่าคือเวลาพอมันวิ่งเยอะแบบนี้
แล้วมันไม่ได้มีการคลายกรดมันจะมีกรดแลคติกออกมา
อันนี้มีโอกาสที่จะทำให้สุขภาพร่างกายไม่ดีได้
แต่คือพี่ตูนเขาก็ยังใจเขาสู้อะ

ก็ฝากถึงทีมงานด้วยแหละเพราะว่าเห็นว่ามีคุณหมออยู่ด้วย
ก็น่าจะช่วยดูแลกันอยู่แล้วด้วยก็ส่งกำลังใจให้พี่ตูน
ขอความร่วมมือไม่ให้ไปดึงมาเซลฟี่แล้ว
เพราะเมื่อวานมีผู้หญิงไปดึงเซลฟี่แล้วเล็บไปจิบไปจิกแขน

ต้องไปก้มแจกลายเซ็น

ใช่คือนึกคุณผู้ชมนึกภาพก้มเงยวิ่งวิ่งหยุด
คือมันไม่ดีต่อสภาพร่างกายแล้วก็สรีระร่างกายของมนุษย์ปกติเลยแหละ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากที่จะส่งกำลังใจให้พี่ตูนรักพี่ตูน
อยากที่จะให้พี่ตูนไปถึงปลายทางที่พี่ตูนตั้งใจเอาไว้
เนี่ยต้องขอความร่วมมือกันจริงนะ